อยู่กินกันมาสิบสี่สิบห้าปี

แล้วบังเอิญไปเจอภาพบาดตาบาดใจ
ว่าภรรยาไปนั่งอยู่ในรถของเพื่อนชายคนสนิท
ไหนจะเห็นกางเกงในเสื้อในไปแขวนอยู่หน้าห้องเพื่อนชายคนสนิทอีก

ภรรยาไปแจ้งความจับสามีตัวเองข้อหาขโมยกางเกงใน
และสามีก็ไปกระโดดขวางรถเพื่อนชายคนสนิทของภรรยา

ผู้ชายคนนี้คือฝั่งสามีนะคะ
ขวางหน้ารถยนต์ที่เขาบอกว่ามีภรรยาของเขา

บอกเห็นภาพบาดตาบาดใจนะคะ
พยายามจะเรียกให้ภรรยาลงมาเคลียร์แต่ก็ไม่เคลียร์
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเพราะว่าจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันถึงหูของทนายแล้วแหละเพราะว่า

พี่เป็นสามีภรรยากันแล้วพี่แจ้งความขโมยกางเกงในกันอย่างนี้เหรอ
แล้วตกลงคือยังไงพี่จะบอกว่าเมียพี่มีชู้เหรอหรืออะไรกันแน่
นี่คือนายธนกรนะคะเจ้าของเรื่องราวดราม่านี้เขาบอกว่า
เขาอยู่กินกับภรรยามาสิบสี่สิบห้าปีแล้วมีลูกด้วยกันสามคน
เขาเนี่ยค้าขายอาหารตามสั่งภรรยาก็ขายของบ้างเล็กน้อยไม่ได้ทำอะไรจริงจัง
ทีนี้พอประสบปัญหาด้านการเงินนะคะรถยนต์ที่ซื้อให้ภรรยาถูกยึดก็เริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้น
ภรรยาก็เลยขอย้ายไปอยู่อีกตึกนึงที่ห้องพี่สะพ้าย
ซึ่งมันอยู่ใกล้กับห้องของเพื่อนชายคนสนิทแล้วพาลูกสามคนไปเลี้ยงดูที่บ้านด้วย
เขาก็ยังโอนเงินส่งให้ภรรยาใช้อยู่เป็นประจำ
เจอเสื้อยกทรงสองตัวและกางเกงในที่ซื้อให้ภรรยาแขวนอยู่ราวหน้าต่างห้องผู้ชายคนนั้น
ผมขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยจริง
เลยไปสับคัทเอาท์

ฝ่ายภรรยาก็ไปแจ้งความกล่าวหาว่าเขาไปขโมยกางเกงใน
คุณยังกล้าแจ้งความว่าผมขโมยกางเกงในคุณอีกเหรอ?
ผมก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะแค่สับคัทเอาท์หน้าห้องเฉย หมายมาเนี่ยลักทรัพย์ในเคหสถาน เขาว่ากางเกงใน ยกทรง
ไม่ได้เอาจะเอามาทำไมเมื่อวานมาสัมภาษณ์ก็ยังบอกเลยยกทรงก็ยังอยู่ในบ้านกูก็ตั้งสองสามตัว
ของใหม่นะยกทรงนั้นน่ะของเก่าเรารู้ราคาด้วยเก้าเก้ากับร้อยเก้าเก้าเราเป็นคนซื้อ ทีมข่าวเราก็อุตส่าห์ไปที่ห้องพัก

แต่ก็ไม่เจอทั้งตัวภรรยาแล้วก็เพื่อนชายคนสนิทเลย
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็เลยถามชาวบ้านว่าพี่รู้เรื่องราวของของคนคู่นี้ไหมสองสาม

ฝ่ายเพื่อนชายคนสนิทที่ว่าอาจจะเป็นแฟนใหม่เนี่ย

มีแต่ฝ่ายหญิงนี่แหละที่ไม่ทำอะไรเลย
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ฝ่ายหญิงมีปัญหากับชาวบ้านแถวนี้บ่อย
ไม่ได้ทำก็ช่วยไงช่วยผัวช่วยแม่ผัว

เดอร์ไงคือแบบเหมือนกับอารมณ์ที่ว่าแบบเราไม่เป็นนี่ไง อะไรอย่างเงี้ยคือก็ คือ คือเอา พูดง่าย ถ้าแถวบ้านพี่ก็เรียกว่า เออ โอ้ร้ายอะร้ายสุดฤทธิ์ ปากไม่ ดี เขาเป็นคนปากไม่ดี เอาว่าเรื่องนี้ฝ่ายสามีไปปรึกษาทนายรณรงค์แก้วเพชรใช่ไหมคะ
ทนายบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาข้อกฎหมายมาคุยกันละกัน

สามีภรรยาต้องคุยกันให้ชัดก่อนนะ
ว่าคุณจะยังอยู่ด้วยกันหรือคุณจะเลิกรากันแล้ว
เอาให้ชัดเวลาที่ต่างฝ่ายต่างมีใหม่

ว่าตกลงมีได้ไม่ได้เลิกยังไม่เลิกอะไรแบบนี้
ส่วนประเด็นเรื่องการแจ้งความลักทรัพย์เนี่ย
ไม่มีหลักฐานยืนยันมันก็แจ้งไม่ได้

เพราะว่าสามีบอกว่าเขาเป็นคนซื้อให้ฝ่ายอดีตภรรยาใช่ไหม

ลูกเป็นสิทธิ์ของใครถ้าตามหลักคือของแม่
แต่ถ้าพ่อไปแจ้งจดที่อำเภอก็ทำได้เหมือนกัน

เอางี้ผมขอฝากแค่สั้น
อยากให้คนที่เป็นสามีภรรยาที่ดูข่าวนี้อยู่

ผมอยากให้คนที่เป็นสามีภรรยาช่วยคุยกันดี

เพราะถ้ามีใครสักคนหนึ่งติดคุก อย่าลืมนะว่าอีกฝ่ายต้องพาลูกไปเยี่ยมในคุก การที่คุณไปแจ้งความแล้วมันมีคดีความต่อกัน
และกันคุณก็ต้องไม่ลืมว่าจุดหนึ่งไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะติดคุก นั่นคือพ่อและแม่ของเด็กอีกสามคนที่คุณเลี้ยงด้วยกัน คุณคุณเลิกกัน คุณทะเลาะกัน เด็กๆลูกไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ถ้าแต่ถ้าวันหนึ่งเขาไปติดคุกคุณต้องเอาลูกคุณไปเยี่ยมในเรือนจำ
มันใช่เรื่องไหม คือทนายรณรงค์บอกว่า
เข้าใจนะสามีภรรยาบางทีอยู่ด้วยกันไม่ได้
เหมือนที่เราเคยคุยกันเป็นแฟนเป็นสามีภรรยา

สมมุติคุณแจ้งความคุณโกรธคุณไม่รักกันแล้วอะ

ต้องพาลูกเข้าเรือนจำเพื่อไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อย่างนี้
มันสงสารเด็ก นะคะ